เสร็จปุ๊บไปชนในบ้านเขาร้านเขาชนเสร็จปั๊บก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองเมาที่สำคัญอย่าเพิ่งจับผม
เดี๋ยวผมขอปัสสาวะก่อน ไปดูคลิปเหตุการณ์เลยครับ
หอยเหนียว เออ เออจะไปเหนียวฮะ
ฟังเสียงเอาแล้วกันนะขอจุดจุดจุดก้อน ลากซะขนาดนั้นน่ะ
เมาไม่เมาก็เอาฟังเอาละกันแล้วครับไม่ต้องบอกแล้วฮะ
เขาบอกว่าในที่เกิดเหตุในกลิ่นเหล้านี่คลุ้งทีเดียว
ชาวบ้านก็บอกว่าโอ๊ยก็นายคนนี้แหละครับ
ขับรถไปชนเป็นรถบรรทุกหกล้อด้วยเนี่ย
ขับขับมาอยู่ตามถนนในเขตชุมชนตำบลบ้านเป้าอำเภอเมืองที่ลำปาง
จู่ก็พุ่งชนร้านขายขนมจีนเขา
แล้วก็ร้านขายของชำเละเทะไปหมดเสาปูนน่ะ
กล้องวงจรปิดเอ่ยอะไรเอ่ยพังหมดเนี่ยดูสภาพสิฮะ
ทิ้มอยู่แบบนี้เลยคาอยู่กับหน้าร้านเขา
จริงแล้วคนขับเองพยายามจะหนีด้วย
แต่ชาวบ้านช่วยกันจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้
แล้วก็แจ้งตำรวจสพเมืองลำปางมาตรวจสอบ
พอมาถึงก็ท่าทางก็ขัดขืนอย่างที่เห็นในภาพ
อย่าเพิ่งจับขอปัสสาวะก่อนอย่างนี้ฮะ

ไม่ยอมให้จับอ้างว่าเขาปวดปัสสาวะปวดปัสสาวะอะไรแบบนี้
แล้วชาวบ้านก็ช่วยกันล้อมหน้าล้อมหลังแหละก็ชนเขานี่
ต้องรับผิดชอบกันก่อนนะสุดท้ายตำรวจก็มาถึง
เชิญตัวไปที่โรงพักนู่นไปปัสสาวะที่โรงพักแล้วกันนะ
แล้วก็ตรวจปริมาณแอลกอฮอลแน่นอนก็ต้องเกินแล้วฮะ
แล้วก็ ดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องของเมาแล้วขับต่อไป ค่ะ